ว่าเอ๊ะทำไมกู้ภัยไม่เห็นศพล่ะตอนที่ไปเจอรถเนี่ย
ทำไมทิ้งศพไว้ประมาณสิบสองชั่วโมงกว่าจะมาเจอว่า
อยู่ใต้พวงมาลัยเนี่ยเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมจำได้
ใช่ไหมแน่นอนล่ะครับคนตำหนิการทำงานของกู้ภัย
ครับคนตำหนิการทำงานของตำรวจทางหลวงด้วยเดี๋ยว
มาฟังกันฟังคำชี้แจงแล้วค่อยตัดสินดูคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ครับตำรวจทางหลวงกรมทางหลวงแพทย์นิติเวช
และทีมกู้ภัย มาร่วมกันแถลงข้อได้จริงครับในการ
ต้องผ่านไปสิบสองชั่วโมงถึงมาเจอว่าอยู่ใต้คอนโซล
รถนี่ครับผู้บังคับการตำรวจทางหลวงครับพลตำรวจตรีเอกราชลิ้มสังกาศ ลำดับ
ตุการณ์ให้ฟังเลยคุณผู้ชม ตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการแปดในวันนั้นนะคุณผู้ชมเขารับแจ้งเหตุตอน เจ็ดโมงห้าสิบสองนาทีตอนเช้าเลยกู้ภัยชุดแรกไปถึง เจ็ดโมงห้าสิบสี่นาที
และชุดที่สองไปถึงตอนแปดโมงเจ็ดนาทีครับ อืม
ทั้งสองชุดตรวจสอบที่รถไม่พบร่างผู้ประสบเหตุ
ในรถครับตอนนั้นเจอเพียงแค่เอกสารระบุชื่อว่า
นายภัทรชัยอัธพรก็เลยเข้าใจกันว่า
น่าจะมีการส่งร่างผู้บาดเจ็บไปสถานพยาบาลแล้ว
หลังจากนั้นเขาก็เลยเคลื่อนย้ายรถไปเก็บไว้ที่หน่วยสอบสวน
ประมาณเก้าโมงครึ่ง พอหกโมงเย็นคุณผู้ชมในวันเดียวกันเนี่ยนะนะ
หลังจากตรวจสอบไปยังโรงพยาบาลสถานพยาบาลหลายๆแห่งแล้ว
เอ๊ก็ไม่มีชื่อผู้บาดเจ็บนี่
เขาก็เลยกลับมาตรวจสอบที่รถอีกครั้งหนึ่ง
จนไปเจอร่างผู้เสียชีวิตใต้พวงมาลัยด้านคนขับครับ
แล้วก็มีกองเสื้อผ้าปิดทับอยู่
ซึ่งตำรวจทางหลวงเขาบอกว่าจะตรวจสอบข้อได้จริง
ขั้นตอนปฏิบัติของทุกฝ่ายอีกครั้งหนึ่งครับ
ฟังตำรวจไปแล้วมาฟังกู้ภัยบ้าง
ตัวแทนกู้ภัยนะคุณผู้ชม
ยกมือไหว้ขอโทษครอบครัวของผู้เสียชีวิตเลยครับ
แล้วก็ชี้แจงว่า ถ้าหากไปพบรถประสบอุบัติเหตุเนี่ย
ทางกู้ภัยเขาจะไม่เปิดค้นรถโดยปราศจากเจ้าหน้าที่ครับ
ทำไมล่ะ มันเป็นการป้องกันถูกร้องเรียนเรื่องทรัพย์สินไง
เขากลัวว่าเดี๋ยวญาติผู้ประสบเหตุเนี่ย
จะมากล่าวหาพวกเขาได้ว่าอ้าวเฮ้ยไปหยิบของในรถเข้ามาหรือเปล่า
เขาก็เลยยังไม่เปิดรถครับไม่เปิดค้นรถถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่
สิ่งที่เขาทำก็คือสังเกตเบื้องต้นก่อน
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยไม่พบชิ้นส่วนอวัยวะหรือคราบเลือด
ที่เขาเห็นคือเห็นแค่ข้าวของกระจัดกระจาย
ก็เลยประเมินว่าอ๋อถ้ามีคนเจ็บเนี่ย
อาจจะมีพลเมืองดีส่งไปที่โรงพยาบาลแล้วหรือไม่อย่างไรครับ

ส่วนผู้แทนสถาบันนิติเวชวิทยาครับพันตำรวจเอกนายแพทย์ประกรณ์วสินรัตน์เนี่ยบอกว่า
ผลชนสูตร ของผู้เสียชีวิตเนี่ยพบภาวะบาดเจ็บรุนแรง
จากการฉีกขาดของคั่วหัวใจ
ซึ่งสามารถเสียชีวิตได้ภายในไม่กี่นาที

เราสงสัยกันว่าเฮ้ยถ้าคุณพบ ผู้ประสบเหตุตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
แล้วไม่รีบดำเนินการปล่อยทิ้งไว้ตั้งสิบสองชั่วโมงเนี่ย
จากคนเจ็บอาจจะเป็นคนตายไงใช่
เพราะการช่วยเหลือที่ล่าช้าหรือเปล่า
แต่เรื่องนี้ครับผู้แทนสถาบันนิติเวชวิทยาบอกว่า
ส่วนร้อยละยี่สิบครับเป็นกรณีที่ผู้บาดเจ็บไม่สามารถเคลื่อนไหว
แล้วต้องได้รับการรักษาด่วนเลยทางการแพทย์
ทั้งนี้ทุกหน่วยงานที่มาร่วมแถลงก็แสดงความเสียใจไปยังครอบครัวผู้เสียชีวิต
และเตรียมจะประสานไปยังครอบครัวเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อไปครับ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรครับทนายยอมรับว่ายังติดใจหลายประเด็นที่มีการแถลงนะ
พร้อมทั้งเรียกร้องให้มีการเปิดเผยคลิปวิดีโอในการปฏิบัติหน้าที่ของกู้ภัยที่ไปตรวจสอบรถคันเกิดเหตุ
นอกจากนี้ครับทนายรณรงค์ยังติดใจกับผลของทางนิติเวชที่ประเมินว่า
อาการของผู้เสียชีวิตอาจจะเสียชีวิตโดยทันที
คือทนายเนี่ยมองว่ามันเป็นการสรุปที่เกินหน้าที่ไป
เตรียมจะหารือกับครอบครัวผู้ตายอีกครั้งว่าจะเรียกร้องความเป็นธรรมได้อย่างไรบ้างครับ
คุณผู้ชมฮะพอข่าวนี้มันมันมีมาอีกแล้วผมก็ยังคล่องใจอยู่
ภาพพี่น้องโปรดิวเซอร์ขอภาพพี่กู้ภัยหน่อย
กู้ภัย พี่เสื้อส้มอะนะฮะ อ่านะครับ อะท่านยกมือไหว้ ครับ
ผมก็กราบขออภัยที่จะต้องตั้งข้อสังเกตเหมือนกัน
พี่ครับ แล้วถ้ารถ รถคนสักคนหนึ่งไปเอารถผมก็ได้
ผมไปประสบอุบัติเหตุตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มแล้วประตูรถผมไม่เปิด
ประตูรถผมไม่เปิด แล้วถ้ากู้ภัยมาถึงก่อนตำรวจ
ซึ่งปกติเป็นแบบนั้น พี่จะไม่มาเปิดดูรถผมหน่อยเหรอ ใช่ ค่ะ
พี่จะไม่เปิดดูรถผมหน่อยเหรอว่าผมอยู่ในรถหรือเปล่า
ผิดวิสัยมากนะ อันนี้ผมยกตัวอย่างตัวเองเลย
คือคำชี้แจงเขาบอกว่าอะไรนะจะไม่เปิดรถ
ถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่เพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะโดนร้องเรียน

นั่นหมายความว่าถ้าพี่เบิร์ตไม่ได้แช่งนะ
ถ้าพี่เบิร์ตรถชนไปยกตัวอย่างพี่นี่แหละยกตัวอย่างพี่นี่แหละ
สาหัสเลยอะแต่กู้ภัยมาถึงก่อน

จะตายกันอีกเยอะเลยนะ โอ้ กลัวทรัพย์สินพี่หายอย่างนี้หรอ ค่ะ
ของหายเรื่องหนึ่งแต่จะตายกันอีกเยอะเลยนะ

ผมไม่ได้พูดถึงกรณีนี้นะผมไม่ก้าวล่วงถึงหมอนิติเวศ

คือถ้าจะให้ความเป็นธรรมก็คือระเบียบของการทำงานกู้ภัย
อาจจะเป็นมาแบบนั้น แต่ต้องเปลี่ยนหรือเปล่าเอ้ยผมเนี่ย
ผมเป็นอปพลกลาง นะฮะ
ผมถามหน่อยสิพี่กู้ภัยที่อยู่ทั่วประเทศอะ หลักนี้ถูกไหม หลักนี้ถูกไหม นั่นน่ะสิ ป้องกันทรัพย์สินแต่